นอกเหนือจากเรื่องของข้าวหลามกับข้าวแตนซี่แล้ว

เช้าแบบนี้พาคุณผู้ชมไปกินข้าวแกง
ยุคแบบนี้ต้องข้าวแกงแบบราคาถูก

เป็นร้านค้าแบบง่ายสบายแบบนี้ครับนะฮะ
เป็นข้าวแกงท้ายกระบะราคายี่สิบบาท
จอดรถเปิดขายอยู่ริมถนนโพพระยาท่ามเรือ
ก็มีกับข้าววันหนึ่งก็เจ็ดแปดอย่างแล้วครับ

ไม่ว่าจะเป็นหมูทอดไก่กระเทียมคั่วกลิ้งกระเพราหมูผัดผัก

ลูกค้าเนี่ยถือเงินมาหนึ่งร้อยบาทคุณผู้ชมคิดดูนะ
กินได้กี่อย่าง ห้าอย่าง อิ่มนะ
แล้วบรรยากาศสบายเนี่ยตั้งเตาอุ่นแกงกันแบบนี้นะครับ
นางเกซินีสุวรรณพดุงอายุหกสิบสามปีบอกว่า
อยู่บ้านเป็นแม่บ้านเฉยมันก็มันก็เหงามันก็ไม่มีเงินเข้ามานะฮะ
ก็อยากจะหารายได้เข้าครอบครัวนะครับก็เลยชวนลูกสาว
ก็คือนางสาวเปมิกาที่ทำงานเป็นพนักงานห้างบิ๊กซี
มาขายข้าวแกงดูซิต้องการจะเพิ่มรายได้
ก็ไม่มีร้านไม่มีที่ก็เลยใส่รถกระบะไปจอดริมทาง
แล้วก็ไปขายแบบนี้ราคา ยี่สิบ บาทเองนะฮะและที่สำคัญ
ปัจจุบันเศรษฐกิจไม่ดีเห็นใจคนที่หาเช้ากินข้ามคน
มีรายได้น้อยนะครับก็อยากช่วยชาวบ้านด้วยแหละ
ก็เลยขายราคาถูกเน้นนะปริมาณแต่กำไรน้อยหน่อยให้กินกันได้
วันหนึ่งก็สามร้อยสี่ร้อยบาทก็พอได้นะครับสำหรับราคาขายข้าวถุงเนี่ยนะฮะ
ถุงละยี่สิบบาทแต่ถ้าคุณผู้ชมจะกินแบบข้ามราดกับข้าว
หนึ่งอย่างก็ยี่สิบ สองอย่างเพิ่มนิดหน่อยห้าบาทเป็นยี่สิบห้าบาทนะครับ
ส่วนต้มเลือดหมูนะฮะก็ยี่สิบห้าบาทนะฮะร้านนี้เขาเปิดขายตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
ไปถึงสิบเอ็ดโมงของทุกวันนี่โอ้โหเห็นแล้วคุณผู้ชมที่เพิ่งตื่น
น่าจะท้องร้องกันแล้วล่ะนะครับเอามาฝากกันนะฮะ